เรื่องของโควิดค่ะคุณผู้ชม
ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ฟังแล้วก็โหรู้สึกสลดมากเลย
เป็นชาวบ้านผืออุดรธานีติดโควิด
คือทำงานอยู่ในกรุงเทพแล้วเขาก็ติดโควิด
ทีนี้ทำไงระหว่างที่รอว่าจะได้รับการรักษาในกรุงเทพ
น่าจะรอไม่ไหวค่ะชวนภรรยาบอกแม่มึงกลับบ้านไหม ครับ
กลับบ้านผืออุดรธานีไปรักษาตัวที่นู่น
เขามีโครงการรับคนพื้นที่กลับบ้าน
แต่ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ เสียชีวิตระหว่างทาง
ไปไม่ถึงโรงพยาบาลบ้านผืออุดรธานีนะคะนี่ค่ะ
สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ต้องนำศพเนี่ย
ไปเผาไปประกอบพิธีชาปนกิจแบบนี้ที่เมนป่าช้าบ้านผือนะคะ
คือจริงแล้วผู้ป่วยรายนี้หรือว่าผู้เสียชีวิตรายนี้
เขามีการนัดหมายเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลบ้านผือเนี่ย
ตามปฏิบัติการนำลูกหลานอุดรธานีกลับบ้าน
แต่เจ้าตัวยังไม่ทันได้ไปรักษา เสียชีวิตก่อนนะคะ

ให้กับผู้บริหารโรงงานแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
ก่อนหน้านี้ก็กักตัวระหว่างรอโรงพยาบาล
จนได้นัดรักษาตัวที่โรงพยาบาลย่านพระรามสอง
ส่วนแม่ที่อยู่ด้วยกันก็เริ่มมีอาการไข้แล้ว

จนกระทั่งเย็นสิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมา
สามีตัดสินใจชวนทุกคนในบ้านทั้งหมดห้าชีวิต
ก็คือตัวผู้ตายภรรยาแม่ผู้ตายแล้วก็ลูกอีกสองคนค่ะ
ไปกลับรถเอาจริงไปตายเอาดับหน้าไปตายที่บ้านเรา
สุดท้ายเสียชีวิตจริงนะคะ
เพราะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสี่คนติดแล้วหรือยัง
แต่ที่แน่มีคนติดแล้วหนึ่งคนก็คือสามี
สามีนอนท้ายรถเพราะร่างกายตอนนั้นเริ่มอ่อนเพลียแล้ว
่งหน้าไปที่โรงพยาบาลบ้านพือ
ไม่ได้มีการจอดพักที่ไหนเพราะฉะนั้นชาวพี่น้องอีสานไม่ต้องกังวลนะคะ
เขายืนยันว่าไม่ได้มีการจอดพักที่ไหน
พอถึงรอยต่อจังหวัดนครราชศรีมาขอนแก่นเท่านั้นแหละค่ะ
สังเกตว่าสามีเนี่ยมีอาการเงียบไปก็คือไม่มีเสียง
คิดว่าคงอ่อนเพลียจากการเดินทางแล้วก็หลับ
กระทั่งตีสี่ของวันที่สิบเก้ากรกฎาคม
มาถึงที่โรงพยาบาลบ้านผือจะไปปลุกสามี
สามีเสียชีวิตแล้วนะคะต่อมาภรรยาแล้วก็แม่เนี่ยนะคะ
รวมถึงลูกอีกสองคนเนื่องจากว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงไง
ก็ต้องมีการตรวจเชื้อถูกไหมคะไปตรวจแล้ว
ล่าสุดตัวภรรยาแล้วก็แม่ของสามีเนี่ยติดนะคะติดเชื้อโควิด
เจ้าหน้าที่ก็รับไปรักษาตัวเรียบร้อยแล้ว
ส่วนลูกอีกสองคนตอนนี้เนี่ยผลตรวจออกมาแบบรับผิดเทส
ทีนี้ก็ต้องมีการนำตัวไปกักตัว
ตามกระบวนการมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ
แล้วก็ต้องมีการตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่ง